สุดสัปดาห์นี้ถือว่ามีไฮไลท์สำคัญก็คือ

ของศึกยอดมวยไทยรัฐรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์

เจอกับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับ
เข็มขัดเนี่ยออกมาโปรโมทกันตั้งแต่

โดยทาง บิ๊กติ๊กศรีรเดชสุวรรณาคอนนะครับ

อนุมัติให้มีการชกชิงแชมเปียนยอดมวยไทยรัฐ
เดิมชิงเส้นแรกในรุ่นซุปเปอร์เฟเทอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด
ระหว่างสองนักชกค่าตัวเรือนแสนครับ

วยครบเครื่องอาวุธหนักแรงตามล่าแค้นคู่ปรับเก่าที่เคยแพ้
ก็คือช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย

ซึ่งใครชนะจะคว้าแชมป์ไปครองถือว่าเป็น
เข็มขัดแชมป์เส้นแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐ

มีแสนเหลี่ยมบ้านเจริญศุกร์พบกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช

พิชิตชัยปปฐมครับจะถล่มกับพึ่งหลวง
เพชรสี่หมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์
ยอดขุนพลวอยืนยงครับตอบหนักหนึ่งปอนด์
พบกับเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทย
พิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม กับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์

พบกับเจ้าพยักษิตสารวัตรภัยศาลหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์
และคีรีหลวงชห้าพยักษ์เจอกับพระเด็จศึกเพชรสี่หมื่น

ห้ามพลาดครับศึกยอดมวยไทยรัฐ

ถ่ายเท่าสดตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นครับ